คุณพ่อมาต่อกันที่คุณแม่บ้างดีกว่านะคะ

นานๆจะได้ออกสื่อสักทีนึง พี่ก้อ่ ยออกอาการเขินพี่ๆสื่อมวลชนซะอย่างนั้น นะคะ เป็นเพราะอะไรนางไม่ได้เจอพี่ๆสื่อมวลชน้ นาน แล้วไงคะเพราะ ว่าย้ายไปอยู่ที่ภาคใต้จังหวัดภูเก็ตไง ใช่ค่ะเมื่อวาน นี้เนี่ยเจอใช เขินกล้องโอไม่เป็นคุณแม่ เนาะโอ้ แต่สวยขึ้นนะ อืม
ข่าวในงานอีเวนต์เกี่ยวกับการวิ่งเพื่อสุขภาพนี่แหละหลังจากเสร็จงานปุ๊บก็ได้เปิดใจกับพร้อมกับ
ชีวิตนะคะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ก้อยแล้วก็พี่ตูนเนี่ย
ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ภาคใต้ที่ภูเก็ต

ซึ่งก็ได้บอกกับพี่สื่อมวลชนด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ
ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมาก

ถึงแม้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะท้องอยู่ก็ตามค่ะ
ส่วนการใช้ชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ
คือไปอยู่ที่โน่นมันไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลย

แต่ว่าอยู่ใกล้กับธรรมชาติคืออยู่ติดทะเลเลย
วิวแบบทุกวันเลยคุณผู้ชม
อีกหนึ่งบทบาทตอนนี้ก็คือเป็นคุณแม่คนสวยแล้ว
มีลูกชายวัยเก้าเดือนอย่างน้องทะเลใช่ไหม
กำลังน่ารักน่าชังเลยคุณผู้ชม
ซึ่งพี่ก้อยเองก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีความสุขมาก
มีเรื่องให้ตื่นเต้นท้าทายในทุกวันเลย

สัมผัสได้เลยว่าน้องทะเลเนี่ยเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมาก
แต่ว่ามนุษย์แม่เนี่ยนอนวันละสี่ชั่วโมง
ติดกันเป็นเวลาจะปีนึงแล้วค่ะคุณผู้ชม

ส่วนทายาทคนต่อไปของคุณก้อยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มวางแผนกับพี่ตูนแล้วนะคุณ
แล้วคาดว่าจะมีเพิ่มอีกสองคนค่ะ
เอาล่ะน้องทะเลเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ได้ขวบหนึ่งก่อน
ซึ่งเธอบอกนะคะว่าจะไปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้
แค่อยากให้ลูกเนี่ยมีพี่น้องก็เท่านั้นเอง
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ก้อยเปิดใจกันหน่อยค่ะ

เราสามารถที่จะแบบพาลูกไปเที่ยวทะเลได้แบบบ่อยเท่าที่เราต้องการเลย
เวลาเดินทางไปไหนมันก็ค่อนข้างแบบรถไม่ติด
วางแผนกันแล้วว่าโอเคจะเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็อยากให้เหมือนให้น้องทะเลแบบ
เหมือนผ่านขบนึงไปก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือก้อยแบบคืออยากให้ลูกมีพี่น้องมีเพื่อน
เราโตมากับครอบครัวที่มีพี่น้อง

เพศอะไรก็ได้หมด
แฮปปี้เนาะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าน้องของน้องทะเลเนี่ยจะเป็นยังไง
จะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าจะมาแฝดเลย เนาะคุณผู้ชมมาดูกันต่อ